มันมีดราม่าออกมาทุกวันอย่างที่ผมนำเรียนเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
คราวนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมจะเห็นใจน้องเหล่านี้ไหม
เด็กสองคนติดโควิดสิบเก้าครับ
คนพี่เนี่ยอายุเจ็ดขวบเป็นพี่สาวจูงมือน้องชายสองขวบเท่านั้นเองนะฮะ

ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
ตอนขึ้นรถพยาบาลไปโรงพยาบาลครับ

ไหม โอ๊คสู้ไหม ไปไปไปไป ไปหาพ่อนะ ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ น้องระวังนะ นั่นระวังนะ โอ๊คสู้
ฟู อกฟูฟู ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปหาพ่อ พ่อ ฝากคุณหมอด้วยนะครับ ครับ ได้ครับไม่เป็นไร
ดูขับรถดูเขาด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ไปไปหาไปหาไปหาแม่ หาแม่

บาย บ๊ายบาย
ได้ครับพี่สวัสดีครับฝากดูแลหลานด้วยนะครับ
คือตอนนี้เวลาที่มีรถแบบนี้มารับเนี่ยคนในโลกออนไลน์เขาบอกว่า
โน่นแถวบ้านฉัน มีรถกับมนุษย์อวกาศมารับตัวไปแล้ว
คือบรรยากาศมันเด็กไม่เข้าใจไงนะฮะเด็กก็กลัวสิครับคุณผู้ชมฮะ
พี่สาวน้องข้าวหอมอายุเจ็ดขวบจูงมือน้องโอ๊คนะครับ
น้องชายอายุสองขวบเท่านั้นเองเดินออกจากบ้านมาขึ้นรถพยาบาล
เพื่อไปรับตัวในเพื่อไปรักษาตัวในโรงพยาบาลครับ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะ ติดโควิดสิบเก้านะครับ
พอมานั่งบนรถพยาบาลเห็นไหมครับพอจะปิดประตูน้องโอ๊คร้องนะครับ
กลัวครับพี่สาวก็กอดและปลอบใจอยู่ข้าง
แล้วก็มีคุณลุงคนที่ถ่ายคลิปบอกสู้นะไม่ต้องกลัวนะ
จะได้ไปหาพ่อไปหาแม่อ้าวทำไมไปหาพ่อไปหาแม่ล่ะ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับพ่อกับแม่ของน้องทั้งสองคนเนี่ย
เจอโควิดสิบเก้าไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วไปอยู่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว
โดยหนูน้อยทั้งสองคนอยู่บ้านมีลุงกับป้าช่วยดูแลให้
และผลการตรวจของเด็กทั้งสองออกมานะครับ
อย่างที่เราทราบกันถ้าคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งติดโควิดเนี่ย
มันมีแนวโน้มที่มันจะติดทั้งครอบครัวครอบครัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
โดยเขาก็จะจัดให้ทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันเลยล่ะ
พ่อแม่ลูกจะได้ดูแลกันด้วยนะครับ
รักษาเนื้อรักษาตัวป้องกันโรคโควิดสิบเก้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ